ให้เบลอภาพสิ่งปลูกสร้างทางการทหาร
ในบริเวณเกาะไทปิงในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้แถลงว่า
ยินดีที่จะต้อนรับประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้
ฟิลิปปินส์ที่อาจจะเดินทางเยือนจีน

แต่ว่าจนถึงขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศจีน

อยู่ระหว่างการหารือเพื่อวางแผนกำหนดการเยือน
ผู้นำฟิลิปปินส์ที่คาดว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหน้า
นายลูกคังโฆษกระทรวงต่างประเทศจีนยืนยันนะครับว่า
รัฐบาลจีนยินดีต้อนรับผู้นำฟิลิปปินส์
เนื่องจากทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน
ฟิลิปปินส์และจีนจะเป็นประเทศที่มีความขัดแย้ง
จากกรณีพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนในทะเลจีนใต้
แต่ผู้นำฟิลิปปินส์ก็ย้ำว่าความขัดแย้งดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ
และต้องการที่จะเป็นมิตรและทำการค้ากับจีน
โศกระทรวงต่างประเทศจีนยังระบุได้ว่าตราบใดที่ทั้งฟิลิปปินส์และจีน
ยังคงรักษาเจตจำนงทางการเมือง
ที่จะไกลเกลี่ยความแตกต่างระหว่างกัน
ก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้
และฟิลิปปินส์พยายามหาวิธีลดความขัดแย้งระหว่างกัน
หลังจากที่สารอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ตัดสินเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จีนไม่สามารถใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์
อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลจีนใต้ได้
ให้เบลอภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงให้เห็นถึงสิ่งปลูกสร้างทางทหารแห่งใหม่
บนเกาะอีตูอาบาหรือว่าเกาะไทปิง
ไต้หวันอ้างสิทธิ์การครอบครองในหมู่เกาะสแปรดลี่
ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทของหลายประเทศในทะเลจีนใต้

รูปทรงสามแฉกจำนวน สี่ อาคาร

บริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ
ซึ่งกระทรวงกลาโหมไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าคืออะไร

น่าจะเป็นอาคารของหอคอยต่อต้านอากาศยาน
กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาคำขอของไต้หวัน

และพร้อมจะหารือเรื่องนี้กับหน่วยงาน
และเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ